ทุกผู้ชมครับเรื่องของลิงที่พระนครศรีอยุธยา
เมื่อวานนี้แถวพื้นที่ที่เป็นย่านการค้า
เขาอยู่กันแทบไม่ได้มีลิงตัวหนึ่งใช่ไหมที่ดุมาก

เจ้าหน้าที่เอากรงไปตั้งมันก็ไม่เข้ากรง

นี่เป็นพื้นที่แถววัดส้มนะฮะตะมนต์ประตูชัย
มีลิงเหมือนกันลิงสมนะตัวแบบตัวใหญ่ท่าทางดุ
ก่อกวนชาวบ้านตามบ้านหลังต่าง
เขาจับกันยังไงก็จับไม่ได้นะครับ
ท่านี้นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยล่อกับ
ไปเสี่ยงภัยกันไปนะครับ ทำแบบตามฤทธิ์ตามเดชกันนะครับเนี่ย นั่นนั่นนั่นนั่นนั่นนั่น มันไม่รู้จริง มัน ก็รู้มันรู้มันรู้ นี่ฮะ เอาหง
เอากะปิเนี่ย มาละลายน้ำผสมน้ำเอาผ้าไปแช่ เพื่อให้มีกลิ่นกะปิเพราะเขาเชื่อว่า
ลิงเนี่ยมันกลัวมันเกลียดกลิ่นกะปิ นี่วางไว้แล้วนะ ถามว่าแก้ได้ไหม ไม่ได้ฮะ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เจอลูกเด็กเล็กแดง เจอหมาเจอแมวเจอเป็ดเจอไก่
ชาวบ้านมันไปกงไปกัดเขาหมดเลยเป็นลิงสมแหนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเลิฟระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ พื้นที่ของชาวบ้านแถวแถว
รอบวัดส้มตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา
นี่ฮะคุณระวีการก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าลิงตัวนี้เป็นลิงสแหมนะฮะตัวใหญ่แล้วก็ท่าทางดุด้วย
มาอยู่ในพื้นที่สามวันแล้ว
นะเจ้าหน้าที่เอากรงแล้วก็มีเหยื่อข้างในมาวางล่อ
ให้มันเข้าไปติดมันก็ไม่เข้า
นี่เห็นไหมหน่วยอยู่ไหนไหนเห็นไหม
พอจะเข้าไปใกล้มันก็ไม่ทันมัน
มันไวแล้วมันก็ รู้มันฉลาดอะ ใช่

คือมันกลับมาก็คือมันไปนั่งแอบอยู่บนหลังคา

ต่างคนต่างแหกก็ต้องวิ่งหนีครับต่างคนต้องวิ่งหนีมันนะครับคือมันยังมีความอันตรายอยู่ลิงตัวนี้ แต่แต่ถามผมว่าถ้าเกิด
มันจะดุไหมเราก็เราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันดุหรือมันไง
แต่มันเห็นคนนี่มันวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะ

คือโดนมันกัดอะไรเข้าไปก็ยุ่งเหมือนกันนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
กำลังหาทางช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานที่หนึ่งที่สระบุรี
พื้นที่ใกล้ยุธยาเนี่ยให้มาช่วย
นี่เอากรงกับเหยื่อไว้มันยังไม่เข้าเลยนะ
ชาวบ้านบอกว่าเชื่อว่าลิงตัวนี้เนี่ย
ลิงสมที่แถวรอบวัดส้มที่พระนครศรีอยุธยา
หรือว่าที่เราเห็นเมื่อวานแถวร้านค้า
ตามย่านชุมชนของชาวบ้านเนี่ย มันน่าจะมาจาก
ลพบุรีเป็นลิงสารพระการนะคุณเขมสอน
ถามว่ามายังไงนั่งรถไฟมา อ๋อ
เพราะลิงสารพระการลบบุรีเนี่ยชอบไปกระโดดขึ้นรถไฟ
แล้วรถไฟเนี่ยพอขาล่อง มาแถว บ้านหมี่ลบบุรี
มาอำเภอภาชีเข้าเขตพระนครศรียุธยาเนี่ย

ไปหาของกินหาของกินอะไรเสร็จ

เพื่อจะกระโดดขึ้นแล้วก็ไปลงที่สารพระการลบบุรี

ชาวบ้านเชื่อว่ามันคงหาทางกลับไปขึ้นรถไฟกลับไม่ทัน
หลงฝูง มันก็เลยต้องเนี่ยอยู่แถวเนี้ย
อยู่แถวนี้ทีนี้ทางอายุทยาเขาก็เขาเจอไปตรงนี้ตัวสองตัวเขาก็ลำบากเลย